ช่วงนี้มาดูเรื่องราวของคนขับรถบรรทุกคนหนึ่งอายุ หกสิบสาม ปี
ก็จอดรถลงไปตรวจสอบในมือเขายังคงถือไฟฉายอยู่
กุญแจก็คาที่ถังน้ำมันแต่จู่เป็นลมหมดสติและเสียชีวิตอยู่ข้างรถ

ตำรวจภูทรศรีมราชาจังหวัดชนบุรีนะครับได้รับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตนอนฟุบอยู่ข้างฟุตบาทข้างรถบรรทุก สิบแปด
ล้อขณะที่จอดอยู่ที่ริมถนนเส้นทางคู่ขนานมอเตอร์เวย์สายเจ็ดตอนที่สอง
ฝั่งขาเข้าพัทยาครับที่ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีมราชาจังหวัดชนบุรี
ก็รุดไปตรวจสอบพร้อมกับกู้ภัยเพียวเยี่ยงไทยศรีมราชานะครับ
ที่เกิดเหตุไปพบศพผู้เสียชีวิตนอนหงายอยู่ครับอยู่ที่บนฟุตบาทนะครับ
ทราบชื่อคือนายชัยเสิร์ชสุขเจริญอายุหกสิบสามปี
โดยที่บริเวณมือขวานั้นยังคงกำไฟฉายอยู่
ดับเครื่องยนต์โดยที่ประตูฝั่งซ้ายถูกเปิดออก
แล้วที่ถังน้ำมันเนี่ยมีกุญแจรถเสียบคาอยู่นะครับ
จากการตรวจสอบเนี่ยร่างกายของผู้เสียชีวิตไม่พบร่องรอยการต่อสู้

คาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมง
ในรถเนี่ยไม่มีร่องรอยการบรื้อค้นข้าวของไม่ได้ถูกขโมยไม่ได้มีการฆาตกรรม
เบื้องต้นคาดว่าน่าจะเกิดจากโรคกำเริบครับโรคประจำตัว
หัวใจวายแบบฉับพลันเลยแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ตำรวจก็จะให้ทางด้านของกู้ภัยนำศพไปไว้ที่โรงพยาบาลแหลมชะบัง
แล้วก็ให้แพทย์ชนสูตรอีกครั้งเพื่อหาสาเหตุกันต่อไป
ข่าวนี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับใครมีโรคประจำตัวต้องตรวจสอบสุขภาพให้ดี
เพราะมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ตลอดเวลานะครับ